คบเป็นหลายคนเลยซุปตาในบ้านเรา
เริ่มกันที่คนแรกค่ะน้องปีใหม่เขาคบเป็นคุณแม่ชมพู่อารยาจ้า
มาในเดรสสีหวานชมพูน่ารักมากนะคะ
แล้วก็เขียนแคปชั่นว่าชุดน่ารักรางวัลของเด็กฝึกงานกองสามแซ่บ
พอเอามาประกบคู่กันป๊ะกับแม่ชมปุ๊บประหนึ่งว่าแม่ชมมีลูกสาวเลยนะคะเนี่ย
คล้ายกันไหมน่ารักเนอะ
และอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่น้องปีใหม่ได้ cover ก็คือน้าจุ๋ยวรัทยานะสุดที่รักของเขานี่
น้องปีขออวดผิวสดใสแจกรอยยิ้มสวยกับบทพรีเซนเตอร์แบบน้าจุ๋ยสุดที่รัก
ไม่ว่าจะเป็นทรงผมองศามุมกล้องไม่เบานะจ๊ะน้องปีจ๋า

แต่ที่สุดของที่สุดในความเหมือนลูกสาวใครก็ต้องเหมือนคนนั้นค่ะพี่แจ๊คเรือนขวัญ

คัฟเวอร์เป็นคุณแม่ของตัวเองเลยค่ะตอนเด็กนี่โอ้โหถอดกันมาเลยคุณผู้ชมดูสิ
ก็เหมือนกันสไตล์ก็เหมือนกันอินเนอร์ก็เหมือนกันท่าทางการโพสต์ทงโพสต์ท่า
ได้คุณแม่มาเต็มรู้เลยว่าลูกสาวใครนี่ดูท่าโพสต์ซะก่อนเป็นไงเหมือนกันเปล่า
คำที่เขาบอกว่าลูกไม้หล่นใต้ต้นนี่เรื่องจริงจริงนะหล่นไม่ไกลต้นเลย
ตั้งแต่เรื่องของการแสดงแล้วฝีไม้ลายมือก็โอ้โหได้มาคุณแม่มาเหมือนกันนะ
แล้วที่สำคัญมารยาทน่ารักมากเจอพี่แจ๊คเจอพวกเราตามสตูไหว้ตลอดเลยน่ารักมากนะ
จนพี่บางทีพี่แทบจะไหว้น้องเหมือนกันเพราะน้องแบบเอ็นดูนะ